เอาข่าวนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามยกเลิกระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
จากนี้นะคุณผู้ชมกฎระเบียบเกี่ยวกับทรงผมจะเป็นเรื่องของแต่ละสถานศึกษาแต่ละโรงเรียนแล้วให้ไปออก
ระเบียบข้อบังคับกันเองเพื่อความเรียบร้อยและเหมาะสมของแต่ละโรงเรียนครับ แต่พอประกาศนี้ออกมาคุณผู้ชมกลายเป็นว่าถูกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย
ส่วนใหญ่มองว่าการไปให้อำนาจแต่ละโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวมันจะวนไปที่เดิมมาสิมันไม่ได้ช่วยเหลืออะไรยกเลิกกฎเท่ากับศูนย์เปล่านะเขามองแบบนั้นแล้วเป็นการโยนปัญหาไปให้โรงเรียนแล้วแบบนี้จะมีกระทรวงศึกษาธิการไว้ทำไมโซเชียลตั้งคำถามครับ บางคนก็เสนอว่าควรจะมีระเบียบกลางที่รับฟังความเห็นของนักเรียน

นำเข้าร่างกายได้ผ่านอาหารนะครับเช่นเนื้อสัตว์เนื้อแดงเลือดตับเครื่องในสัตว์และไข่แดงเป็นต้น แม้จะพอมีผลวิจัยว่านำเหล็กมาต้มจะได้ธาตุเหล็กแต่ก็มีปริมาณน้อยมากนะครับดังนั้นกินอาหารที่มีธาตุเหล็กเนี่ยอันนี้ดีสุดนะครับ
ส่วนใครรอโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าเมื่อวานนี้ครับทางครม.อนุมัติวงเงิน สามพันเก้าร้อย ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าครับ
รัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายห้องพัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวน ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์
โดยแต่ละคนจะจองสิทธิ์ได้สูงสุดคนละ ห้า สิทธิ์ก็คือห้องต่อคืนนะครับ สูงสุดใน สามพัน บาท และมีค่าใช้จ่าย e-voucher หกร้อย บาท แต่จะไม่มีการสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินเหมือนเฟสหนึ่งถึงเฟสสี่นะ สามารถจะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ปี หกหก เป็นต้นไป คาดว่าจะมีเงิน
หมุนเวียนในระบบถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ